วานนี้นะคะในงานที่พี่แจ๊กกะรีนไปทำข่าวมาค่ะ
ไปทำข่าวที่ป่าช้าวัดดอนค่ะ
คือพ่อป๋องพี่ป๋องกระพลทองทัพนะคะ
แต่เนื่องจากสถานที่แบบมันไม่อำนวยโต๊ะจีนไม่มี

ก็คือป่าช้าวัดดอนย่านเจริญกรุงเนี่ยขึ้นชื่อลือชาเรื่องความเฮียนอยู่แล้วเนาะ

ดิฉันอยู่กรุงเทพมานานนี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเคยไปนะคะค่ะ
ชวนแฟนคลับมาทำบุญเลี้ยงผีที่วัดที่ป่าช้าวัดดอนค่ะ

ก็ได้พัฒนาพื้นที่บางส่วนเป็นสวนสาธารณะให้ชาวบ้านได้มาออกกำลังกาย
ก็จะมีคนวิ่งจ๊อกกงจ๊อกกิ้งนี่แหละค่ะ
งานเริ่มต้นแต่ช่วงพบข้ามตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

พี่ป๋องเนี่ยจัดให้มีกิจกรรมแต่งแฟนซีค่ะ
ก็จะเห็นคนแต่งเป็นผีมาเต็มเลย
มาวิ่งก่อนคุณผู้ชมวิ่งรอบเนี่ยสี่รอบด้วยกันนะคะ

เมนูน่ากินทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลา
ข้าวมันไก่ผัดไทยหมูสะเต๊กแล้วก็อีกมากมายคือเพียบเลยค่ะ
โดยจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็มีการเอาอาหารไปวางไว้บนพื้น
เป็นที่เก็บศพรายญาติมันจะเห็นเป็นแบบสุสานใหญ่เลยตรงนั้นนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นสามหลุมด้วยกันชายอันหนึ่งหญิงอันหนึ่งแล้วก็เด็กเล็กอันหนึ่งค่ะ
ดังนั้นนะคะจึงเป็นความตั้งใจของพี่ป๋องที่อยากจะมาจัดเลี้ยงขอบคุณผี
เพราะว่าทีมงานเนี่ยเอาเรื่องเล่าต่างของเขาไปเล่าจนโด่งดังยังไงล่ะ
แล้วความปังของพิธีครั้งนี้ก็คือพี่ป๋องเชิญคนนี้มาเลยค่ะ
พี่ริวจิตสัมผัส ปกติเขาทำงานแต่ในสตูแต่ครั้งเนี้ยเข้ามาแบบว่านำสวดเองเลย
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าก่อนนำสวดเนี่ยต้องเดินไปขอเจ้าที่เจ้าทางอะ
แล้วมันกว้างมากหลายที่มากนะคะ
ก่อนเริ่มพิธีเนี่ยก็มีการจุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทางตามจุดต่างค่ะ

ระหว่างที่พี่ริวนำสวดนะคะก็สัมผัสได้ถึงความรุนแรง
คือต้นไม้มันก็จะวิวตลอดเวลานะคะแบบใบไม้แบบพัดปิวอะ
และอากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยค่ะ
ซึ่งพี่ริวบอกกับเรานะคะว่านั่นแหละคือสัญญาณว่าสัมภเวสีได้ขึ้นมากินอาหารที่จัดเลี้ยงไว้แล้วโอ้
พี่ริวนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ว่าพิธีเมื่อคืนได้ให้เจ้าภาพคือพี่ป๋องเนี่ยค่ะ
จัดทูบตัวเลขมาจุดหน้าหลุมศพทั้งสามหลุมด้วย
เพราะเชื่อว่าการทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แบบนี้ค่ะ

อย่างที่เคยมีข่าวว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าไปทำพิธีเลี้ยงผีในป่าช้าแบบนี้นี่แหละ
เราไปฟังสัมภาษณ์นะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ภาพบรรยากาศ

ช่วงโควิดเราก็ว่างเว้นไป
ช่วงนั้นเนี่ยแล้วพอกลับมาได้ใหม่เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เราอยากกลับมาแต๊งขอบคุณวิญญาณที่เราเอาเรื่องเล่าของเขาเนี่ย
อาหารคาวอาหารหวานมีทั้งขนมนมเนยแบบนี้ครับ
วันนี้พี่ริวบอกให้พี่ป๋องเตรียมทูบเลขมา
เพื่อเพื่อสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์เนี่ย
เขาก็จะตอบแทนสิ่งนั้นกลับไป
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาไหว้สุสานศพไร้ญาติ
แล้วเขาขอแล้วปรากฏว่าเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเขาก็เลยเลี้ยงหมูกระทะ
เอาจริงบรรยากาศก็หลอนอะไรก็หลอน

พี่แจ๊คเนี่ยแต่งตัวเป็นพงเป็นผีกันมาเนี่ย

เอาจริงนะคะคือส่วนตัวแล้วเนาะก็คือในช่วงที่เขาวางอาหารกันนะคะ
มันก็จะมีลมพัดมาแล้วเราก็พี่ริวก็บอกว่าเออเนี่ยคือตอนตอนตอนที่ลมพัดมาเนี่ย
อันนี้ตอนคนไปปักทูบใช่ไหมคะแบบว่าเพื่อขอให้เขามากิน
พี่ริวบอกว่าอย่าไปยุ่งตรงนั้นนะเขากำลังกินอยู่

ริวเห็นอะไรเหรอ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็คือพ่อป๋องเนี่ยเขาซื้อทูบมานะคะเลขทูบสามอัน
อ่าเขาเป็นพ่อลูกกันเนี่ยค่ะดิฉันก็ไปถ่ายคลิปมาด้วยนะคะ
ก็จุดไปสามที่แต่ว่าระหว่างที่รอมันดับเนี่ย

ทีมงานเขาก็เลยใจดีคุณผู้ชมนะคะ
ก็ถ่ายเลขมาให้ดูอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ

เพราะว่าการทำบุญนะคะกับศพรายญาติผีรายญาติแบบนี้

แล้วผลตอบแทนมันจะปังมากจริง
เลขอะไรไปดูกันเลยค่ะ

นี่คือ ห้า สอง เจ็ด นะคะ หลุมแรก
อันนี้คือ สี่สองศูนย์ นะคะ
อันนี้คือ สี่ศูนย์แปด ค่ะ

คืออย่างนี้ตอนที่พี่ทำพิธีไหว้ด้วยนะ
ริวบอกว่าถ้าอยากได้อะไรขอไปเลย
เพราะว่ามันเหมือนเราทำให้ปลดปล่อยทุกเขา

แล้วค่อยมาขอแล้วค่อยมาแบบเลี้ยงผีแบบนี้

ปังแน่นอนแหละงานนี้ นี่พี่แจ๊คอะไรนะอ่า

คือบางทีแบบของบางทีเห็นแบบไหว้แบบนี้ใช่ไหม

ตกคือแบบตกไปเลยนะคะแบบนี้ค่ะ

ก็ท้ายที่สุดก็ย้อนกลับมาที่พี่ป๋อง
คือแกก็อยากให้ทำบุญนั่นแหละ
ก็คือจุดประสงค์อยากจะให้ทำบุญนั่นแหละนะคุณผู้ชมนะ
แต่บรรยากาศเนี่ยโอ้โหมันชวนขนลุกขนพองอยู่นะ
แล้วแต่งผีด้วยไงพี่ริวเขายังกลัวเลย

ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมไปหมดแล้ว